ทุกผู้ชมครับหลังจากที่ผู้ว่ากทมอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์และผู้ว่านครราชสีมานะก็คือท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทยเนี่ยเขาชักชวนกัน
เขาเชื้อเชิญกันทั้งสองจังหวัดมีวงโยธวาทิตหรือว่าวงดุริยางที่เก่งมากๆระดับมัธยมนะ ให้มาเจอกันหน่อยดีไหม ค่ะ
นี่ฮะล่าสุดวันนี้คือวันที่มาเจอเจอมาประชันกันแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับทุกผู้ชมครับ
การประชันวงดุริยางกระชับมิตรระหว่างโรงเรียนในกรุงเทพกับโรงเรียนในนครราชศรีมา
ทั้งสองจังหวัดเขาก็ไปคัดเลือกมาเรียบร้อยนี่ฮะได้จังหวัดละสองโรงเรียนนะครับ
ก็มีทั้งโรงเรียนวัดสุทธิวรารามนะโรงเรียนสุรนารีวิทยาโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตและโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย
นี่ฮะทั้งสี่วงนะครับได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนมาประชันความสามารถของทั้งสองจังหวัดจังหวัดละสองวง
ซึ่งแต่ละวงก็มีประสบการณ์การแข่งขันในเวทีระดับประเทศมาแล้วนะฮะระดับโลกด้วยนะครับ
บรรยากาศการประชันกันในวันนี้นะครับ ทั้งสนุกสนาน แล้วก็ประชันฝีมือกันอย่างเต็มที่
อ้าวก็วันนี้ก็ประชันกันเรียบร้อยแล้วครับ